จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมไปขอเลขจากต้นกล้วยแปลกมาก

มองใกล้อาจจะไม่รู้ว่านี่คือต้นหอมต้นกล้วยหอมแคละ

นี่ต้นแค่นี้ต้นแค่นี้ออกเครือสามเครือ
โอ้โหอยู่ได้ไงเนี่ยสามเครือเนี่ย
ต้นเดียวกันแล้วแคละขนาดนี้ ใช่นะคะนี่ชิงสุกก่อนหาม แท้เลยนะมีลูก

บ้านโอ่งนะคะอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ศรีลาชัยอายุสี่สิบสี่ปีนี่
อุตส่าห์บอกถึงอายุเจ้าของบ้านขอบคุณมากนะคะ
มีชาวบ้านแวะเวียนไปนะคะเอาเครื่องเส้นเช่นน้ำดื่มน้ำแดงขนม
จุดทูปขอขอกันตรงเลยจากต้นกล้วยหอมแคระ
นะคะงวดที่แล้วเขาได้มาไง

คราวนี้ก็หวังต่อแล้วค่ะว่า สิบหก ธันวาคมนี้
จะได้จะโดนเป็นงวดที่สองอ้าวนี่ไง
มีการจุดทูปเสียงทายพี่ดูค่ะ
ช่วยบอกคุณผู้ชมดังชัดหน่อยว่าเลขที่ปรากฏหน้าจอ

มีปัญหาทุกทีคุณเนี่ย ล่างอะ
เอาคำเดียวที่มันแบบว่าเออ
แบบมั่นใจมั่นใจเอาใหม่แบบอ่านข่าวอะแบบ อ่านข่าว พวกเรา กินกล้วยกันเถอะ อย่ารอเลย ไม่ต้องดูแล้วฮะเอาเหรอ ถูกเหรอ กินกล้วย กินกล้วยไม่ต้องดูเลขเหรอคะ ต้องดู สี่หกหก เจ้าของบ้านบอกว่าสี่หกหกนะ
คะนอกจากนี้ยังมีการนับกล้วยได้หกหวีห้าสิบเอ็ดลูก หกหวีห้าสิบเอ็ดลูกแล้วนี่ค่ะ เห็นลายด่างของต้นกล้วยพี่เห็นเป็นเลขอะไรพี่เห็นเป็นเลขอะไร เห็นลายด่างแล้ว
แต่ว่าเรื่องของเลขยังไม่หมดนะผมจะพาไปจังหวัดตราดต่อ
ไปขอโชคกับแม่ตะเคียนคู่อายุเป็นร้อยปี
ลับนิดเดียวนะฮะต้องไปดึกหน่อย

ที่นี่ครับสามทุ่มไปแล้ว
ทุ่มไปแล้วชาวบ้านไปรวมตัวกันที่นี่ครับ
ตะเคียนคู่ขนาดหกคนโอบอายุเป็นร้อยปี
ที่ข้างวัดตางามตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ

รูปแป้งรูปแป้งแล้วก็ส่องเลขกันขอโชคลาภ
ที่ต้องไปดึกเพราะว่าตอนดึกจะยิ่งขลังนะฮะ
ตั้งแต่สามทุ่มไปแล้วจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย

แล้วแป้งลงไปทาไปแล้วก็ลูบไป

ฟังการวิเคราะห์จากผู้สันทัศน์กรณีดีกว่าครับ

เลขแล้ว หนึ่ง ศูนย์แปด นี่ค่ะสี่ อันนี้แปดอันนี้ อะไร
นั่นเหมือนกันเป๊ะเลย

นี่ค่ะ เอ้ยหนูอิ่ม

หนึ่งศูนย์แปด อันนี้นะคะหนูมารูปมันได้เลขเจ็ดเก้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวหนูจะซื้อต่อไปแล้วก็รอดูนะคะ
ว่าจะถูกไหมก็เดี๋ยวตามมานะคะ
นี่เป็นไงผม พาผู้สันทัดกรณีมาด้วยเลยชัดเจน